วันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคมต้อนรับเดือนเดือนใหม่ในวันที่ดีๆกันหน่อยแล้วกัน

เรื่องของโชคลาภต้องมีต้องมา
นะฮะเอาพาไปดูที่แรกกันเลยกับเรื่องของการไหว้เจ้าแม่ตะเคียน
แต่ว่าคนที่เข้าไปไหว้เขาบอกว่าต้องถวายด้วยทุเรียน
เจ้าแม่ชอบทุเรียนเหรออันนี้ก็ไม่ทราบนะฮะ
อันนี้คือสารตะเคียนสามพี่น้องทางเข้าหมู่บ้านสิทธิกร
พื้นที่หมู่เก้าตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงที่จันทบุรีครับ
คือเมื่อคืนเนี่ยคนไปเยอะมากนะฮะ
เพราะว่าต้องไปขอตอนกลางคืนเนอะ
เพราะวันนี้วันที่หนึ่งแล้วเมื่อคืนสามสิบเอ็ดนะฮะ
กลุ่มชาวบ้านก็พากันไปทำพิธีจุดทูปกันก่อน
ขอเลขเด็ดกันหน่อยพร้อมนำทุเรียนไปถวายเจ้าแม่
คิดว่าเจ้าแม่น่าจะชอบทุเรียนนะฮะ
ตะเคียนสามพี่น้องเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองตะเคียนนาคนะครับ
ชาวบ้านเชื่อกันว่าถ้ามาขอโชคลาภในคืนวันโกน

หลังทำพิธีเสร็จปุ๊บไปส่องดูอ่าไหนดูซิ
เอาแป้งโรยถูโอ้อันนี้อันนี้คุณลุงเขาส่องใกล้จังเนาะนะฮะ
ทำพิธีเสร็จก็ส่องกันแบบนี้รูปถูวิเคราะห์กันไป
ใครได้ก็ไม่บอกกันนะฮะก็แยกย้ายไปซื้อลอตเตอรี่
ลองฟังซิว่าเขาเจออะไรกันบ้าง

เอาแล้วแต่คุณผู้ชมจะได้ยินแล้วกัน
ส่วนที่นครสวรรค์นะคะก็ต้องไปช่วงกลางดึกเหมือนกัน

จำเป็นเหรอ จำเป็นค่ะเพราะว่าวันนี้ จะต้องได้อะไรกลับมาบ้างนะคะเอาชาวบ้านเขาไปขอโชคขอลาภที่ต้นโพข้างทาง
ด้านหน้าหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะคะชาวบ้านบอกว่าต้องรวบรวมความกล้า
ออกมาขอโชคขอลาบจุดทูบไหว้แล้วก็เอาแป้งไปโรยที่ต้นโพส่องหาอะไรบางอย่าง
เขาบอกว่าเขาเห็นมันเด่นมันชัดออกมาเลยแล้วก็กระซิบกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าต้นโพจุดนี้ให้โชคชาวบ้านมาแล้วนะเคยนะเคยให้โชคชาวบ้านหลายงวด
เยอะแค่ไหนจนถึงขั้นมีคนเอาชุดไทยเห็นชุดไทยไหมคะ ชุดไทยจำนวนมากเนี่ย ครับ
ไปแก้บนสีสันสวยงามเต็มไปหมดเลยก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์แหละค่ะจุดนี้
ค่ะชาวบ้านบอกว่าต้องรวบรวมความกล้าเข้ามากันเลยนะ

เนอะเนอะไปไปกันอีกที่นึงหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ไปที่สำนักสงฆ์เขามาพูดค่ะอยู่ที่เขาสมิงจังหวัดตราด
ชาวบ้านเนี่ยทยอยกันไปขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว
เขาเชื่อกันว่ามีอายุหลายร้อยปีนะคะที่นี่
ชาวบ้านบอกว่าผู้มาขอโชคขอลาบเนี่ย
มักจะมาขอเลขเด็ดด้วยการเสี่ยงเซียมซี
พร้อมกับจุดทูปมงคลเสี่ยงทายนี่แหละแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็นำเลขก้านทูบไปเสี่ยงโชค
เขาได้เลขกันด้วยนะถ้าเพ่งกันดู
พลาดไม่ได้คือการโรยแป้งฝุ่นค่ะ

ซึ่งที่สุดแล้วก็ดวงใครก็ดวงใครแล้วค่ะ
เพราะว่าเลขก็จะโผล่มาหรือเปล่าก็แล้วแต่ดวงด้วยนะ
ใช่ครับไปสิบคนก็เห็นไม่เหมือนกัน

ส่วนที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
นักเสี่ยงโชคก็แวะเวียนไปขอโชคลาภกันนะฮะ

มาขอพรพ่อปู่ฤษีพรหมเมฆกุมารเจ้าสัวเฮง

ส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ครับ
มันก็เห็นเป็นสีแดงแบบนี้กัน

ตัวเลขก็เด่นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมดูเอาละกัน
ลองจับคู่ดูว่าคุณผู้ชมชื่นชอบอะไร
ก็อย่างที่บอกไปใช้วิจารณญาณนะฮะ
แล้วแต่ดวงใครดวงมันแต่ว่าเรื่องของตัวเลขเรื่องของความเชื่อ